พื้นที่ หน้าบ้านหน้าร้านทางเท้าหรือว่าทางที่เป็นที่จอดรถเนี่ย
เราไปจอดรถได้ไหม
บางคนก็บอกว่าจอดได้มันเป็นที่สาธารณะบ้านคุณตึกแถวของคุณ
ก็แค่ตรงนี้ไงตามโฉนดน่ะแค่นี้
ถนนข้างหน้าก็ของสาธารณะใครก็ต้องจอดได้สิ
แต่เราก็ไม่รู้ไงเพราะว่าไอ้พื้นที่ของเขามันอยู่ขนาดไหน
มันต้องไปดูโฉนดดูรังวัดด้วยเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
แต่บางที่ที่มันน่าเกลียดจริงก็มีเอาเก้าอี้ไปวางวางอะไรแบบ
ไม่ใช่ที่ของคุณด้วยซ้ำบางทีฟุตบาทหน้าถนนเนี่ย
ที่เป็นแบบบ้านตึกแถวอะค่ะเป็นอาคารพาณิชย์นะคะก็จะมี
ก็เขาก็จะมีทางเท้าอยู่แล้วใช่ไหมแต่ก็จะเอาเก้าอี้ไปวางตรงถนน

ท่านผู้ชมลองคุยกันไว้นะแล้วดูเรื่องนี้พร้อมกันไปด้วยนะครับ
เพราะมีกรณีปัญหาเกิดขึ้นที่ริมถนนแห่งหนึ่งที่อุบลราชธานี
ตรงตึกเนี่ยตรงหน้าร้านเนี่ยอันนี้เป็นของหมอเขา
มันมีพื้นที่จอดรถอยู่มีคนเอารถมาจอด
แล้วมันก็เลยมีกรณีปัญหาเกิดขึ้น
เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมาจอดรถที่หน้าเนี่ยผมจะลงมาซื้อของนะฮะแต่คุณหมอกลับ
มาด่าผมว่าหน้าด้าน แจ้งเขาแล้วว่าเขาจอดในพื้นที่ส่วนตัวให้ถอย เป็นพื้นที่ส่วนตัว คือตรงนี้ ผมไม่ทราบว่ามันเป็นพื้นที่ส่วน ตัวตรง ไหน พื้นที่ส่วนตัวตรงนู้นเป็นทางเท้าตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวคุณดูสิคะ
ได้ครับโอเคไม่เป็นไรสวัสดี ค่ะ อ่า
คือผมจะมาทำธุระที่อามาโดนะครับ
แต่คุณหมอบอกว่าไล่ผมออกจากที่จอดรถนะครับตอนนี้
อ่าคือขอให้เขาถอยออกก่อนค่ะ

ก็เป็นการโต้เถียงกันกับหมอกับผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคนนี้ก็คือคนถ่ายคลิปนะคุณเขียนมาสอน
เกิดขึ้นที่อาคารพาณิชย์แถวถนนที่อุบลรัชธานีนะครับ
ก็มีการเผยแพร่ไปผ่านสังคมออนไลน์นะฮะ
รถยนต์สีขาวเป็นของคนที่ถ่ายคลิป
จอดที่หน้าร้านของหมอที่เป็นอาคารพาณิชย์
บอกว่าจะไปติดต่อธุระที่ร้านข้างเนี่ย
หมอก็บอกให้เลื่อนรถไปก่อนมันขวาง
เจ้าของรถก็บอกว่าไม่นานหรอก
แล้วทำไมหมอต้องแบบมาใช้คำให้สุภาพ
แต่หมอเขายืนยันว่าที่คุณอ้างว่าพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยไม่ใช่
เพราะตรงจุดที่คุณจอดรถเนี่ยคือพื้นที่จอดคือพื้นที่ของเขา

แล้วก็คือมันตกลงกันไม่ได้อะ
การปะทะคารมมันก็เลยเข้มข้นขึ้นตามลำดับนะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ดีมาด่าผมว่าหน้าด้านมาจอด
คือผมบอกว่าขอเวลาแป๊บหนึ่งผมใช้คำพูด
ที่สุภาพมาก แล้วมา ขอขออนุญาต แล้วคุณบอกว่ายังหน้าด้านจอดทำไม หมายความ ว่า ดิฉันก็พูดกับคุณสุภาพว่าถอยก็บอก คุณก็
คุณแล้วว่าถอยแต่คุณบอกว่าคุณไม่อ่าคือคุณทำไมอ่าทำเช่นนั้นล่ะอ่า คำว่าหน้าด้านน่ะเหรอหน้าด้านน่ะ

มาให้ไงคะที่ส่วนตัว
งั้นบ้านคุณดิฉันขอไปอยู่แป๊บหนึ่ง ได้ผมเป็นคนใจดี อัน อันนั้นอันนั้นอ่า
ผมเป็นคนใจดีผมเป็นคนมีเมตตาต่อคนทั่วไป นะครับอัน นั้นไม่ใช่ปกติ

คุณหมอก็ยืนยันว่านี่หลักกหลักเขตนี่มันยืนยันชัดเจนว่านี่เป็นที่ของเขาที่หน้าร้านเขา
ถ้าจะเป็นที่ของเขตถนนนู่นวัดจากแนวเสาไฟฟ้าไปแล้วนู่นมาจอดไม่ได้นะ
นู่นแหละฮะก็มีเจ้าของร้านที่อยู่ร้านข้างก็ออกมาช่วยกันโต้แย้งนะครับ
แล้วก็อ้างอิงถึงเหตุการณ์ต่างที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วด้วยนะไม่ใช่เพิ่งครั้งแรก
เพราะว่าครั้งนี้มันไม่ใช่ครั้งที่หนึ่งมันเป็นทุกครั้ง
หลักฐานมีหมดตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งจนถึงครั้ง ผมไม่เคย ตรงนี้อยู่
ละลานใครผมทำงานทำธุรกิจแบบเปิดเผยอยู่ในที่สว่างไม่ใช่แบบคุณหมอ
คุณหมอทำหลายครั้งผมมีหลักฐานทั้งหมด
แล้วด่าเขาแบบคำหยาบคายจนผมทนไม่ได้ผมต้องออกมาผมไม่
พูดจาไม่ตรงดิฉันไม่เคยพูดคำหยาบคาย คุณเขียนว่าอะไร หลักฐานผมมีนะฮะคุณหมอยาคุณหมอยาคุณเอากาวมาเลยกาวละเลงหน้ารถเขานี่คือ ทรัพย์สิน คุณหมอทำไหมคุณหมอทำไหมคุณหมอทำไหม คุณหมอทำไหม ไม่เคยมีคำ ไม่เคย ไม่เคยมีคำ แล้วที่เดี๋ยว

คุณหมอได้เอากาวไปละเลงรถเขาไหมครับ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
ตอบให้ตรงคำถามเดี๋ยวคุณหมอตอบให้ตรงคำถาม

เขาไหม ครับ ทำไมดิฉันต้องตอบ คำถาม ทั้งหมดดิฉันดิฉันต้อง ตอบบอกทั้งหมดผมมี คลิปหมดมีคลิปหมด
อันนี้ผมต้องกลัวนะครับว่าเดี๋ยวเขาเอากาวมาละเลงรถผมนะครับ ที่สุดแล้วก็สัก

เถียงกันแล้วที่ฉันเครียดแทน
ท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างเคยเจอกันแบบนี้ไหม
เอาเป็นว่าคือวิพากษ์วิจารณ์กันไปอย่างกว้างขวางแล้ว
ถ้าพูดถึงเรื่องของกฎหมายจริงชัดเนี่ย
มันก็ต้องไปดูจากหลักเขตดูจากพื้นที่

ถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นที่สาธารณะนะ
ก็ไม่ใช่หมายความว่าทุกคนจะคิดว่า
ถนนสาธารณะฉันจะทำอะไรก็ได้จะจอดรถตรงไหนก็ได้
ต่อให้เป็นหน้าบ้านตัวเองแล้วไปจอดรถกีดขวางทางคนอื่น
ถ้าอยู่ซอยหมู่บ้านเดียวกันอันนี้ก็ไม่ได้นะ
อันนี้ก็ถือว่าก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนอื่น
แต่ถ้าเป็นที่ของคุณแล้วคนมาจอด
แล้วคุณไปกรีดไปทำร้ายไปทำลายอะไรรถเขาข้าวของเขา

ที่สุดแล้วมันวนมาที่เรื่องของน้ำใจ
นะ ผมก็ไม่ทำอะไรวันนี้ผมว่าง